ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะมีแม่ม่ายคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปี
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีมาแอบหลงรักแม่ม่ายคนนี้
แต่แม่ม่ายยืนยันว่าฉันไม่ได้รักแค่เป็นพี่น้องกันเท่านั้น
แล้วแม่ม่ายคนนี้ก็มีการไปคุยคบหาดูใจกันกับผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งเขารักกันแล้วตกลงโปรงใจว่าเดี๋ยวสงกรานนี้จะมาขอแต่งงาน
แต่ผู้ชายคนที่แอบรักเนี่ยรู้เรื่องเอาปืนไปยิงเขาตายคาบ้าน
และเมื่อวานนี้วิญญาณของผู้ตายเหมือนกับว่าไปเข้าร่างของเพื่อนที่ไปร่วมงานศพ
ไปดูคลิปที่เขาถ่ายไว้ได้หน่อยครับ
ไม่ได้รักมันเลย ไม่จ้าหรอก ยังไงรัก
มึงอย่าทิ้งน้องเด้อแล้วมึงก็บอกพ่อมึงด้วย
บอกไอ้ชาติ ไอ้ชาติ ตั้งละเลว
มันไม่เคยส่งให้แม่เลยห้าหกเดือนแล้ว
มึงมึงรักน้องเด้อล่ะ
สุดแล้วแต่เด้อที่นี่สุดแล้วแต่จบแม่
สบายเด้อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเราดูแลมันเอง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเขาบอกว่าเป็นวิญญาณของผู้ตายนะฮะ
มาเข้าร่างของเพื่อนนะฮะผู้ตายคือนางสาวตรี
อินสำราญอายุห้าสิบหกแต่ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองเนี่ยคือนางติ๋ว
เป็นชาวบ้านระแวกใกล้เคียงและเป็นเพื่อนของผู้ตาย
วิญญาณผู้ตายไปเข้าร่างของติ๋วเป็นเพื่อนแล้วก็พูดบอกว่าเนี่ยนะ
ไม่ได้รักคนนั้นรักเหมือนเป็นพี่น้องไม่ได้รักเป็นผัวเมียแล้วก็เป็นห่วงหลานสองคนคืออายุสิบห้ากับสิบอ่าสิบห้าปีกับเจ็ดปีนะที่เขาเลี้ยงดูอยู่ก็เลยอยากจะให้หลานทั้งคู่นั้นดูแลกันให้ดีเป็นการสั่งเสียนะฮะทีนี้นางเทียมเนี่ยมีศักดิ์เป็นเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องสะใภ้เขานางเทียมเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้องชายเธอนะเสียชีวิตไปเมื่อสิบปีก่อน นะโดยผู้ตายมีลูกสองคนโตไปหมดแล้วแต่ว่าเลี้ยงหลานสองคนเอาไว้คือ
ปีกับ สิบห้า ปีนะฮะที่ผ่านมามีชายคนหนึ่งชื่อว่าในคมอายุห้าสิบสามมาแอบหลงรักเขาแวะมาหาที่บ้านทุกวันกินข้าวเช้าข้าวเย็นด้วยกันแต่ผู้ตายยืนยันว่าไม่ได้รักในคมคิดแค่เป็นพี่น้องเท่านั้น ต่อมา สองสาม เดือนก่อนผู้ตายมาปรึกษานางเทียมบอกว่านี่นะมีการไปคุยกันกับผู้ชายคนหนึ่งเออรู้สึกดีคบหาดูใจกันแล้วก็จะมาสู่ขอกันสงกรานต์นี้เมษายนนะฮะเธอก็เห็นดี
เห็นงานด้วยอยากจะให้มีคนมาดูแล จนกระทั่งบ่ายของเมื่อวานนายคมที่แอบชอบเนี่ยรู้ข่าวหรือเปล่าก็ไม่ทราบแวะมาหาผู้ตายหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็เห็น ตัวของผู้ตายเดินตัวงอล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตส่วนในคมนั้นก็หลบหนีไปนะฮะหลังจากเกิดเหตุนายคมมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับอ้างว่าตัวเขาเป็นแฟนกับผู้ตาย คบหากันมา ห้าหก ปีแล้ว

ทราบว่าจะมีคนมาสู่ขอผู้ตาย
ก็เลยคิดมากนะเมื่อตนเองไม่ได้คนอื่น
ไม่ได้ก็เลยเอาปืนมายิงจนตาย อารมณ์ชั่ววูบไง คิดไปขอโทษโทษจริงๆขอโทษมากๆเลยอันนี้ อารมณ์ชั่ววูบ

อนาคตต่อไปก็ ลูกหลาน
ว่าเพื่อนพี่น้องก็อย่าทำอย่างผมสิครับ
สุดท้ายเหตุผลก็อารมณ์ชั่ววูบกันทุกเหตุการณ์เลย